แต่บอกเลยว่างามทะลุฝนทะลุรถติดกันเลย

วุ้นเส้นนี่แหละค่ะเพราะว่านอกจากจะ lucky in game แล้ว

คนบอกโหอยากเห็นหน้าจังเลยว่าใครเนอะที่คว้าหัวใจวุ้นเส้นได้

ผิวพันธุ์เขาก็ดีเป็นไงหน้าเขาแบบโกลฉ่ำวาวมาเลย
อ่าเห็นแบบชัดเต็มไปเลย

อ่าเมื่อคืนนี้นะคะหอบดอกไม้ช่อโตมาแสดงความยินดีกับวุ้นเส้นด้วย
โหพอเห็นคุณนิกปุ๊บกรี๊ดกราดกันทั้งงานเลยคุณผู้ชมค่ะ คนกรี๊ดกราดคืออะไรนักข่าวนี่แหละแซว

บอกว่าวุ้นเส้นขอสัมภาษณ์คู่หน่อย
อย งานนี้วุ้นเส้นก็บอกมีเลิกลักเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ยังสติดีแอบแตะเบรกเรื่องสัมคู่ยังไม่พร้อมคุณผู้ชม

จริงงานงานใหญ่เขาก็มาแสดงความยินดีแหละอะไรอย่างนี้

เป็นซีนเซอร์ไพรส์หรือยังไงคะเมื่อกี้
ก็รู้สิรู้รู้แต่ว่าแค่แบบไม่รู้ว่าจะแบบให้ดอกไม้บนเวทีอะไรอย่างนี้

แต่แต่แต่แต่ดูแต่ดูทางคุณพี่เขาดูไม่ค่อยเขิน

วันนี้แค่มาถ่ายรูปคู่งานหน้าสัมภาษณ์คู่ได้ไหมคะ ไม่ต้องหรอก
เนี่ยแล้ววุ้นก็มาตอบแทนทุกอย่างได้ค่ะ
คือเขาไม่เคยออกมันก็นึกออกป่ะเขาก็คงเกร็ง

ขออะไรหรือเปล่า ไม่มีไม่มีไม่มี เออ
ก็ต้องมีสามคู่บ้างแหละใช่ไหมพี่แจ๊กกะรีน

ที่บอกว่าชื่อคุ้นเพราะว่าเคยเขียนข่าวค่ะ
เพิ่งเคยเจอตัวจริงเขา

มาร่วมงานในฐานะพรีเซนเตอร์ก็คือ

มากมาในลุคผมยาวสลวยสวยเปรี้ยวมาเลย
เห็นใส่ชุดขาวแบบนี้อยากแซวนิดนึง
ร่าว่าที่เจ้าสาวมาเลยนะคุณนะ
เอาจริงนะคู่ของหมากกับคิมเนี่ยยังไม่ทันได้แต่ง

จะแบ่งหน้าที่ดูแลงานบ้านกันยังไงดี
คิมบอกว่าหนูทำได้หมดแหละพี่
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ขอทดเอาไว้ในใจ
มันไม่ถนัดจริงจะเป็นอะไร

อะไรก็ได้คิมทำได้หมด
ยกเว้นล้างจาน ไม่ชอบล้าง จาน ยืนยันว่าจะไม่ล้างตอนนี้คือแบบเวลาเขาไม่กลับบ้านสามวันอย่างเงี้ยแล้วเขามาเห็นกันก็อยู่อย่างนั้นสามวัน ทำไมอะ ก็ยัง ยืนยันว่าจะไม่ล้างจาน อืมแต่

ลอกด้วย เอาเหรอ เออก็ไม่เป็นไรแหละซื้อ

ล่าสุดนี่ยาย่านางเมาว่าคิมเนี่ยเอ๊ะอะ

แต่ว่าคิมก็พูดมาขนาดนี้แล้วขอแฉบ้างแล้วกันนะ
ที่บอกว่าจริงแล้วยาย่านี่แหละที่ไปเฝ้าแบรี่
แถมเวลาไปกองยายาลืมทักเพื่อนด้วย
พระดูเพื่อนเฉยเลยเอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ทางผ่าน ทางผ่านก็เลยแวะ

เอาล่ะ ไม่มี แล้วเขาซื้ออะไรมาฝากเราไหม
มาแต่ตัวแล้วก็มาแบบเดินผ่านคิมไปเลย
ไปหาพี่แบร์เลย
เอาล่ะศึกเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
ก็พุ่งตรงไปหาอีกคนนึงเหมือนกัน เป้าหมายเขาชัดเจนต้องไปให้กำลังใจพี่แบร์ ค่ะคุณผู้ชม

หนึ่งในนั้นคือคุณแม่มิวนิถา

คุณผู้ชมตัวจริงร่างบางมาก
ร่างบานจนนักข่าวงงว่ามิวเธอตั้งคันจริงหรือเปล่า

เจอกันรอบนี้นะคะคุณแม่มิวอัปเดตค่ะ
น้องมารินหนึ่งขวบคุณผู้ชมน่ารักมาก

สามีเขาดีอะนะคะคุณผู้ชม
คุยกับสามีไว้นะคะว่าเรื่องแพลนคนที่สองอะ

อัปเดตกันหน่อยนะคะว่าได้เจอหน้าหวานจงหวานใจหรือเปล่า
ได้ข่าวว่าคุณเตยเขามีแฟนแล้ว

เพื่อนแจ้งให้
ทราบแล้วค่ะ เออ พามาแนะนำหรือยัง ยัง

ก็ดูสดใสขึ้นนะคะมันก็
มีแฟนก็น่าจะแบบมีชีวิตชีวาพอมีแฟนก็น่าจะแบบ

และด้วยความบังเอิญบังเอิญ
คือเรื่องของเรื่องพี่แจ๊กกะรีนได้ไปเล่นละครของพี่เคนไปรับเชิ
ดาราท่านหนึ่งอีกแล้ว
ตาสองห้าศูนย์แล้วปรากฏว่า
แฟนของเต้ยจรินพรอยู่ในกองถ่าย
เป็นผู้ช่วยผู้กำกับของพี่เคนธิรเดชคืออย่างนี้

ด้วยความที่เราก็อยู่กับแก๊งเพื่อนสาว
ก็คือผู้ชายหล่อเด่นมาแล้วก็มองแหละในกอง

ก็แอลแบบอุ๊ยพี่ผู้ช่วยแบบหล่อจังเลย

แต่ไม่รู้ว่าคนคนนั้นคือคือ

เขาเป็นแบบว่าพี่คุณชมพู่ที่ไปเดินเมืองคานเขาไปถ่ายให้เขาต้อง

รอเต้ยจรินพรกลับมาแล้วให้เขาเล่าเอง

ใดก็แล้วแต่ขอให้ชีเต้ยหัวใจสีชมพูพวกเราก็ happy โอเคแล้ว

ปิดท้ายอีกคนนึงงานนี้ดาราเยอะนะ

ใช่ผมชอบแซวนางแบบนั้นคุณผู้ชม
เขามีฉายาเป็นโฆษกแก๊งนางฟ้า
นักข่าวตั้งให้แต่งานนี้ไม่ได้มาตอบประเด็นแก๊งนางฟ้านะคะ

เรื่องความสัมพันธ์นะคะแม่นานานี่แหละคือวงในสุดค่ะ
หลายคนอยากรู้ว่าช่วงเวลาการตัดสินใจของคู่นี้มันเป็นยังไง
นานายอมรับนะคะว่าน้องมาปรึกษาจริงนะคะ
แต่ก็เคารพการตัดสินใจของทั้งคู่นะคะ
แม้จะยอมรับว่าเสียดายเหมือนกัน

แน่ๆแหละนานาก็รู้สึกอยู่แล้วเสียดายอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่า ในสุดท้ายแล้วมันก็มันก็คือเราก็แค่เป็นเป็น พี่เขาที่
ที่เราก็คอยให้กำลังใจผลการตัดสินใจเขาจะเป็นยังไง
เราก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของเขาเรา
เราเห็นเด็กสองคนนี้มาตั้งแต่เด็กเราก็รู้สึกแบบเป็นน้อง
น้องจริงๆเนี่ยแม่เองก็เราก็ต้องเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นผู้รับฟังแล้วก็บางทีอะไรที่เราออกความคิดเห็นได้บ้างเราก็พูด
แต่ว่าเอาจริงในสุดท้ายแล้วเราก็ต้องให้เกียรติในการตัดสินใจของน้องทั้งสองคน
เรื่องความรักนะคะเราก็ได้แต่ให้กำลังใจเนาะ ใช่ค่ะ